สบายตาสบายใจกันบ้างดีกว่า
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียง

บ่อเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว

ที่ร้องนางสาวเชียงใหม่ร้องเพลงแบบนี้เพราะว่าอะไร
เพราะว่านางสาวไทยปีนี้เป็นสาวเจียงใหม่แต่แต่เลยเจ้า
นี่แหละค่ะยนต์โฉมความสวยของน้องไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ำคืนที่ผ่านมาสมมงแบบสุดนะคะ
น้องการชนนิการสุพิทยาพรค่ะ
เจ้าของตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี สองพันห้า
น้องการเนี่ยเป็นสาวเชียงใหม่แต๊ะเลยเจ้านะคะ
แล้วก็เป็นนางสาวไทยเชียงใหม่มาด้วย

ปีนี้นางสาวไทยก็มีการจัดประกวดแบบแยกจังหวัดต่าง

น้องนะคะก็ถือว่าโปรไฟล์ดีไม่ธรรมดา
เป็นนักศึกษาเพศรัชกรจากรั้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
แล้วก็เป็นนายกสโมสรนักศึกษาของมหาวิทยาลัยด้วย

เมื่อคืนค่ะน้องการก็เลยคว้ามงไปแบบไม่ค้านสายตาใดทั้งสิ้น
จากจะเป็นตัวเต็งในการประกวดแล้ว

ดูชุดว่ายน้ำสับสับสับนางสาว
ยุคใหม่ไม่ต้องมาปกปิดอะไรกันแล้วจะแหวกไปเลยนะคะ
การแนะนำตัวเดินโชว์ตัวรอบชุดว่ายน้ำ

บอกเลยว่ารอบนี้สวยสง่าตราตรึงจนกองเชียร์แบบเฮลั่นฮอ
แล้วก็มาปิดจ๊อปคว้ามงในรอบตอบคำถามคุณผู้ชม
คือเจ้าตัวนี่นะใช้ประสบการณ์ตัวเอง

คำตอบของน้องการชนนิการเนี่ยตอบแบบว่าจับใจตรงจุด
ชนิดที่กองเชียร์และกรรมการลุกขึ้นปรบมือเสียงดังปังขนาดไหน
ไปย้อนฟังความปังของเธอกันค่ะ ในฐานะที่การเคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มันได้พิสูจน์แล้วค่ะว่าการที่มีผู้หญิงขึ้นมาเป็นผู้นำ
นี่แหละค่ะคำตอบสุดปังเลยนะคะ
แล้วบอกเลยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะน้องเนี่ยมีคุณแม่มาคอยให้กำลังใจอยู่ด้วย
คุณแม่บอกว่าลุ้นจนหัวใจเกือบจะหยุดเต้นไปเลย

พอประกาศเป็นชื่อลูกแม่ร้องเลยหุ้ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอุทานภาษาเหนือของเขาเนี่ยหุ้ยกันฟิลไหน
คุณพลอยก็ไม่อยู่ด้วยไม่รู้ยังไงนะฮะ
แล้วก็เป็นภาพน่ารักแบบนี้กับคุณแม่นะคะ
หลังจากนี้ค่ะน้องการก็จะมีภารกิจในฐานะทูตการท่องเที่ยวของประเทศไทย
แล้วก็จะมีกิจกรรมการกุศลมากมาย
รวมไปถึงอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญที่แฟนนางงามรอก็คือการเป็นตัวแทนสาวไทย
เจ้าตัวฝากบอกแฟนนางงามไทยนะคะว่าน้องพร้อมจะลุยเต็มที่
และจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
อีกหนึ่งอย่างขอเมาส์นิดนึงดอกไม้บนเวทีดอกไม้นางงาม สวยมากสวยนะ
อันนี้มีที่มาที่ไปจากครุฑนี่ทำจากดอกขิงแดง
คุณผู้ชมสวยสดงดงามนะฝีมือนักจัดดอกไม้เมืองไทยนะ

โอ้ไม่น่านะบนเวทีช่อดอกไม้สวยทุก ใช่
แล้วน้องก็สวยสมมงเห็นบอกว่าความสามารถพิเศษ
สามารถสื่อสารภาษามือได้สื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีแล้วก็สื่อสารภาษาเกาหลีได้ด้วย
โอ้โหเขาครบเครื่องจริงนะคนนี้
นะคะอันน่าสนใจนะคะเดินทางในวงการบันเทิงต่อได้แบบสบายๆเลย